ตอนนี้เครื่องแต่งกายพร้อมนะครับ

แต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานซืนนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมปลูกหนวดรอเลย

เพราะว่าเดี๋ยวเขาละหมาดกันประมาณเจ็ดถึงแปดโมง
ยังทันอยู่ตอนนี้เพิ่งตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีเอง
ยังใช่ไหมครับ ยังทันค่ะแล้วก็เนี่ย
บางคนก็บอกว่าวันนี้วันฮารีระยอใหญ่
แล้วก็พี่น้องมุสลิมบอกเอ๊ะปีนี้ประเทศไทยเนี่ย

จริงแล้ววันฮารีรยอใหญ่หรือว่า

ก็คือออกวันนี้ก็จะไปละหมาดกัน
หรือถ้าเกิดว่ายึดตามประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรี

แล้วก็แน่นอนว่าวันนี้มันก็เหมือนเป็นวันรื่นเริงของพี่น้องมุสลิม
เขาก็จะมาเจอญาติพี่น้องกัน

รวมถึงก็เป็นการยกโทษขออภัยให้ซึ่งกันและกัน
แต่อยากรู้ค่ะโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมภาคใต้
ถ้าเกิดว่าวันนี้ไปละหมาดสภาพอากาศจะเป็นยังไงบ้างคะ
ภาคใต้เนี่ยฝนอาจจะไม่ต้องกังวลเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่องของหมอกควันนี่แหละอาจจะเป็นปัญหา
เพราะว่ายังมีบางจุดบางพื้นที่ที่สถานการณ์หมอกควัน
ยังส่งผลต่อผู้ที่มีภาวะเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจอยู่

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมเป็นยังไง
จะเป็นอุปสรรคต่อการทำกิจกรรมทางศาสนาหรือเปล่า
ฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นจากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่ไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนซะส่วนใหญ่
แต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ฝนมีการกระจายตัวลงมา

จนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศ
ซึ่งแบบนี้เองก็ทำให้หลายพื้นที่

จากช่วงหัวค่ำหัวค่ำจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
เพราะว่าความชื้นเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเช้าวันนี้จุดที่มีฝนตก

จังหวัดสุโขทัยอุตรดิษฐ์ชัยภูมิ
อุดรธานีหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนม
น้องคายกาลสินมหาสารคาม
มุกดาหารยะโสธรอำนาจเจริญ
อุบลราชธานีนครราชศรีมานะครับ

นครนายกปราจินบุรีฉะเชิงเศร้า
ชุมพรระนองพังงาสุราธานี

อาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเยอะเป็นพิเศษ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ
มีการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์
เข้ามาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ตรงใจกลาง

ก็จะมีส่วนของอ่าวไทยที่ได้รับแสงดวงอาทิตย์ด้วย
ดังนั้นจึงทำให้น้ำมีการระเหยขึ้นมาเยอะนะครับ

ก็เป็นความชื้นที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณ
ตามแนวชายฝั่งต่างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
จึงทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ

เจอกับความเย็นที่ตามมาหลังจากที่เกิดพายุ

อย่างเช่นเรื่องของลมพายุที่เกิดขึ้น

ถ้าหากดูจากภาพนี้ก็จะพบว่ากระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนแปลง
กระแสลมนั้นเบาลงแน่นอนก็จะส่งผลทำให้คลื่นเบาลงด้วย
แต่ว่าที่เห็นตรงนี้จะสังเกตว่าคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ยนะครับขยิบออกมาแล้วนะครับ
ส่วนตรงนี้เป็นคลื่นที่สูงประมาณหนึ่งสองเมตรเข้ามาแทนที่
ซึ่งจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงวันศุกร์เสาร์นะครับ
หลังจากนั้นมรสุมจะเริ่มแรงอีกครั้งหนึ่ง
คลื่นก็จะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันอาทิตย์ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ดังนั้นช่วงเรียกเวลานี้ใครจะออกเดินเรือใครจะทำกิจกรรมดังกล่าวก็คงจะต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

คุณผู้ชมดูสีฟ้านะครับจะสังเกตว่า สิบสอง ชั่วโมงนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ถ้าหากคำนวณต่อไปก็จะพบว่ามีส่วนมากเนี่ยนะครับจะตกอยู่แถวบริเวณแนวปะทะของกระแสลมนะครับ
ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่จะมีฝนเข้ามาสะสม เยอะกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ก่อนหน้านี้พุ่งขึ้นไปทางภาคเหนือตอนนี้เคลื่อนที่มาตรงแล้วนะครับ
แล้วก็ในส่วนของบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทั้งฝั่งลาวฝั่งพม่าก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
นี่คือสถานการณ์มลพิษนะครับค่าฝุ่นละอองในอากาศนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็จะสังเกตว่าใน จังหวัดยะลาครับเช้านี้อาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าค่าฝุ่นละอองเนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับ
ซึ่งถ้าหากดูภาพรวมแล้วเป็นระดับสีเหลืองในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ซึ่งระดับนี้เองก็ส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
แล้วก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยคงต้องดูแลเป็นพิเศษเอาผ้าปิดจมูกไปด้วยแล้วกันนะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้เรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของฝุ่นละอองเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วย
เดี๋ยวผม ขอไปซ้อมก่อน ผมไปซ้อมด้านในเดี๋ยวถ้าเกิดพี่น้ำแข็งคุณอรยาจะไปแล้วเดี๋ยวมาตามผมด้านในนะ ครับ โอเค ครับกี่ โมงนะครับ เจ็ด โมง โอเคเดี๋ยว ตั้งเวลาไว้เลย ได้ค่ะเดี๋ยวไปเรียกนะ ค่ะ เจ็ด โมงถึง แปดโมง ช่วงเนี้ย กัน